อัปเดตเรื่องที่น่ายินดีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันดีกว่า
วิ่งมาจากนครปฐมเข้าเขตกรุงเทพมหานคร
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยละกัน

จริงคุณเมื่อวานนี้กรุงเทพมหานครคึกคักกันสุด

เก้า ค่ะเขาวิ่งจากจังหวัดนครปฐมเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
เข้ามาเนี่ยประมาณตอนสี่โมงครึ่ง
จากประชาชนที่มารอต้อนรับร่วมบริจาคสมทบทุน
เข้าโครงการแล้วก็รอให้กำลังใจนะคะ
ยังมีกลุ่มศิลปินดารานักร้องนักดนตรี

ตลอดจนเซลปคนดังทั่วฟ้าเมืองไทย
เขามารวมพลังทางดนตรีกันค่ะ
ร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงแสงสุดท้ายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ต้ามิสเตอร์ทีมเท่อุเทน
ปิงปองศิรศักดิ์จักรชวินปูแบล็คเฮด
ตะดิบบอยสเกาะพี่บุ๋มปานัดดาก็มา
อาจารย์ธนินศรีกลิ่นดีและอีกมากมายนะคะ
โดยตั้งใจจะเผยแพร่พร้อมกันทางโซเชียล

ในนาทีที่พี่ตูนวิ่งเข้าเขตกรุงเทพปุ๊บ
เพื่อแสดงการให้กำลังใจกับฮีโร่ของคนไทยทุกคนนั่นเองค่ะ
ในคืนที่โร ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจะ
ถึงแสงสุดท้าย แหมฟังแล้วอารมณ์มันได้อยากยกขาขวาขึ้นเหยียบลำโพง
มันขนาดนั้นเลยใช่ไหมอยากจะโยกขนาดนั้น
มันขนลุกตอนที่มีเสียงขลุยนี่แหละคุณ
ใช่ค่ะนี่แหละเห็นถึงความตั้งอกตั้งใจ